ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความศรัทธามากนะครับจัดต่อเนื่องมานะครับ
ปีนี้ก็มีการมอบรางวัลให้กับบุคลากรกีฬาประเภทต่าง
ไลท์ก็คือรางวัลนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมนะครับ

คนที่ได้ก็คือธีรทรบุญมาทันนะครับแบ็คซ้ายทีมชาติไทย
ที่ช่วยทีมช้างศึกนั้นคว้าแชมป์อาเซียนคลับเมื่อปีที่ผ่านมาครับ
รางวัลที่เหลือก็มีไฮไลท์นะครับสำคัญไม่แพ้กับรางวัลก่อนหน้านี้

ก็เป็นของเทวินหานปราบนักกีฬาเทควันโดเหรียญเงินโอลิมปิกที่บราซิล นักกีฬาสมัครเล่นยอดเยี่ยมหญิงนะครับสุกัญญา
สุราชนักยกน้ำหนักรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมครับส่วนนักกีฬาดีเด่นนะครับได้แก่พิมพ์สิริสิริแก้วนะครับนักยกน้ำหนักเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกมสองสมัย
แล้วก็สมาคมกีฬายอดเยี่ยมเป็นของสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยจาก
ผลงาน สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และก็ หนึ่ง เหรียญทองแดงนะครับในกีฬาโอลิมปิกเกมก็ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับในการแข่งขันครั้งที่ผ่านมา